ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวช่วยกันตามหาเจ้าบ่าวงานนี้หน่อยนะฮะ
งานเช้ายังเห็นเห็นกันอยู่เลย ตอนบ่ายนี่หาแทบไม่เจอเลยนะฮะ

อันนี้ยังไม่ถึงงานค่ำเลยนะ ค่ะเพิ่งบ่ายเอง
เดี๋ยวดูตอนเช้าหน่อยนะครับ งานเช้านะครับ
นี่เห็นไหมเจ้าเบ่าหล่อไหม กริบกริบ
เจ้าสาวก็สวยนะอันนี้
นี่พี่เขากะไม่ไปงานค่ำเลยเหรอ
แม่ต้องดูคลิปเมื่อกี้หน่อยคือตอนที่เดินจะตกหลุมนั่นน่ะ
นี่ นึกว่าคนละคน อ่าเห็นไหม
เติมแห้งใจย้ำลอยลาลุยฟ้าแบบ

เกือบไป ก็คงสนุกแหละ

ที่เห็นเจ้าสาวเหมือนกันนะคือทีแรกเพื่อนก็
แต่เจ้าสาวน่าจะเข้าใจน่าดู ค่ะ
มีอีกคลิปหนึ่งก็เจ้าสาวก็อยู่แถวเจ้าเบานั่นแหละ
แต่ทั้งสวยทั้งหล่อทั้งคู่นะคะ ใช่ทั้งสวยทั้งหล่อเลยนะฮะ